รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

เราทำรายการนี้กันมาหลายต่อหลายปี

หรือเปล่าเรื่องราวแต่งขึ้นมาหรือเปล่า แต่แขกรับเชิญของเราในวันนี้ อืม
เขาเห็นผี แต่ในขณะเดียวกันเขาบอกไม่สามารถเล่าหรืออธิบายให้ใครฟัง
ได้เพราะเล่าแล้วทุกคนก็จะส่งนางไปพบจิตแพทย์
คือเรียกว่าไม่มีใครเชื่อทุกคนบอกว่าเธอบ้าว่างั้น ถูกพี่
แต่จริงแล้วเรื่องแบบนี้มันพูดยากจริงนะครับคุณผู้ชมครับ
คนที่ไม่เชื่อเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่เชื่อเลยส่วนคนที่เชื่อเนี่ย
เขาก็จะเชื่อกันจังเลยนะฮะแต่ที่แน่ๆเรื่องราวของเธอคนนี้
วันนี้เราเชิญเธอมาเลย คุณมาร่วมตัดสินพร้อมๆกับเราในคืนนี้
ขอต้อนรับคุณกุลสู่มูไนท์ฮะ

คุณมาจากจังหวัดอะไรนี่ ลพบุรีค่ะ
มาจากลพบุรี อายุเท่าไหร่คุณกุล

เป็น รับราชการค่ะ

ต้องถามอย่างนี้ตอนเด็กเชื่อเรื่องผีไหม

หนึ่งยังไงล่ะ

เดี๋ยวโดนผีจับตัวนะอะไรอย่างนี้

ก็ไม่เคยไม่เคยเห็นเป็นตัวเป็นตนจริง

ก็จะมาประสบเจอกับตัวเอง

โตมาอย่างที่เขาบอกว่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
เชื่อสนิทใจเพราะตัวเองมีประสบการณ์ ที่เจอแบบตรงๆแต่เล่าให้ใครฟังไม่ได้ เช่นเหตุการณ์อะไรบ้าง ใช่ถูกต้อง เช่นเหตุการณ์ที่แบบเจอแล้วแบบมันมัน
ความรู้สึกเลยก็คือ เดินอยู่ในโรงพยาบาล

เขาจะมีมีแววตาแล้วก็มีน้ำหนัก

ถูกไหมคะอาจจะมีการขยมตัวมีอะไร

มีชีวิตชีวาที่เขาพูดกับภาษาชาวบ้านเหรอ
ใช่แล้วเวลาแบบมีการสวนมีอะไรเนี่ย

คือเรื่องราวเหล่านี้มันทำให้คุณรู้สึกคุณอึดอัดมาก

จนสุดท้ายคุณเองต้องไปเล่าให้เพจผีฟัง

แต่เห็นบอกว่าเคยไปสอบจิตเวท
ใช่เพราะตอนนั้นเล่าเล่าให้หัวหน้างานฟัง อืม

ตอนแรกเขาก็นั่งรับฟังเราดีอย่างนี้แหละ

สบายใจแล้ว อ่าสบายใจเรามีที่ระบาย
แล้วต่อไปเราเจออะไรมาเราก็จะมาเล่าให้เขาฟัง

ในนี้บอกว่าผลการตรวจสุขภาพจิต

ความผิดปกติในลักษณะของโรคจิตขณะทดสอบ
ผลการตรวจปัสสาวะเบื้องต้นไม่พบสารเสพติดชนิดเฮโรอีนในปัสสาวะ
โดยวิธีอิมมูโนวิทยาเหมือนกัน
ทีนี้มาคุยถึงจุดเริ่มต้น
ที่ทำให้คุณเนี่ยนะฮะเห็นผี
มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ตอนไหน
เมื่อประมาณช่วงวัยรุ่นสักประมาณสิบเจ็ดสิบแปด อ่าก็
ไปเที่ยวสงการก็คือนั่งท้ายกระบะแล้วเราก็จะนั่งอยู่ติดริม
ไม่ได้เต้นแต่แบบมันจะมีแบบเป็นถังน้ำไงถัง
มันจะมีดื่มมีอะไรกัน

เขาก็ขับมาแล้วเร็วไงแล้ว
ทีนี้มันช่วงโค้งแล้วมันหลุดโค้งมันหลุดโค้ง

ใช่เทแบบลงมาเลยอะ
แล้วก็คือเหมือนแบบเราก็เหมือนกับกึ่งกึ่งเหมือนจะวูบไปอะ
แต่ก็รู้สึกว่ามันจะแป๊บอยู่ที่อยู่ที่ข้อเท้าขาแล้วก็แขนช่วงหนึ่งอะ

ก็เหมือนกับ มันก็ไม่ได้โดนรถทับไม่ได้โดน
แต่เหมือนโดนถังน้ำทับมาที่ช่วงตัวเรา
แล้วก็มารู้สึกแบบสติมาเต็มทีนึงก็คือโรงพยาบาล
คืนแรกเนี่ยก็คืออยู่ที่ห้องรวม ก็ยังไม่ไม่ไม่ค่อยได้มีอะไร
พอคืนที่สามเราได้ห้องพิเศษแล้ว ก็ย้ายเข้าห้องพิเศษ
พอคืนที่สามเนี่ยคุณนอนคุณนอนก็มีความรู้สึกว่าอะเดี๋ยวแม่เดินมาเดี๋ยวเพื่อนเดินมา
เขาบอกเอ้าแล้วทำไมวันนี้ไหนบอกว่าไม่มีใครมาเฝ้าเรา
ใครเดินนักหนาอย่างเงี้ยเหรอ เออเราก็
เราก็นอนเหมือนแบบเขาให้ยานอนหลับเราใช่ไหมล่ะคะเราก็นอน

แล้วทีนี้พอวันรุ่งขึ้นถามว่ามีใครมาเยี่ยมไหมมีใครเขากลับไปแล้วเหรอ

แต่เราก็คิดว่า สงสัยว่าเราอาจจะเบอร์ยานอนหลับ
หรือไม่ก็เบอร์จากยาแก้ปวด

จนกระทั่งว่าออกจากโรงพยาบาล
ออกจากโรงพยาบาลมาก็ยังมีความรู้สึกว่ามัน
มันเหมือนกับว่าเวลาเราไปไหน
เรามีความรู้สึกเหมือนเรา โดนจ้อง
หรือไม่ก็เราเห็นในสิ่งที่

เฮ้ยไม่ใช่หรอกแกคิดไปเอง
เห็นบอกว่าช่วงที่เรียนปวชเนี่ยแหละ
คุณก็เจอกับเรื่องลี้ลับที่เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว

ตอนนั้นยังเรียนปวชแต่มีแฟน
แฟนจะเรียนอยู่ปวสต่างสถาบันกัน
แฟนคุณก็จะเป็นสาวหล่อเป็นธอม

แล้วทีนี้พี่สาวเขาแต่งงาน
แต่งงานเขาก็มีพี่เขยเข้ามาอยู่ร่วมบ้านด้วย
แล้วก็พี่เขยเขาเนี่ยพอเขาแต่งเข้ามาปุ๊บเนี่ย
เขาก็เอาหลานชายของเขาเนี่ย เข้ามาทำงานในตัวจังหวัด
แล้วทีนี้สองคู่เนี่ยก็คือพี่เขยกับพี่สาวเขาเนี่ย

ในทาวน์เฮาส์ก็จะเหลือแค่แฟนของกุลกับ น้องกับหลานของเขา
ปรากฏว่าหลานของเขาเนี่ยชอบแฟนคุณ
เขาจะชอบมากชอบแบบเหมือน อะไรล่ะหลงเลยล่ะ
จนกระทั่งแบบ แฟนกูเนี่ยรู้สึกว่าไม่สบายใจ
เพราะว่ามันเหมือนกับมีการเริ่มประชิดตัวมากขึ้น

ก็เลยแบบเหมือนกลัวจะไม่ปลอดภัยอาจารย์เขากลัวจะไม่ปลอดภัย
ก็เลยให้มาอยู่หอพักผู้หญิงที่อยู่หลังหลังสถาบัน
พอแฟนมาอยู่สักประมาณเกือบเกือบอาทิตย์
ผู้ชายคนนี้ก็ตามมา

ก็คือมาดึงข้อมือมายื้อยุดฉุดกระชากกันตรงนั้นเลย

ใช่แล้วก็คือเหมือนเหตุการณ์มันจะเริ่มรุนแรงอะ
อาจารย์เขาก็เลยให้ให้รอปภของมหาลัยเนี่ย

พอมาประมาณสักสามสี่วันก็

แล้วเขาก็เขียนบรรยายความรักของเขาที่มีต่อแฟนคุณอะ

ยังไงบ้าง ลำพึงลำพันอะว่าเขาอะชอบมาตั้งนานแล้วนะ
มองมาตลอดชอบมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือมันก็ผ่านไปก็ เก็บศพออกไป เก็บศพออกไป
ครับ แต่ไม่มีใครกล้าไปนอนเลย
ก็ไม่มีใครกล้าก็กลัวไงคะก็ยังกลัวกลัวอยู่
หลังจากนั้นอีกหกเดือนหายนะมาเยือนแล้ว
ใช่ หายนะแบบมากๆก็คือเหมือนเรียนจบแล้วต้องฝึกงานยังไง
เพื่อนก็ต้องคืนหอพักให้กับรุ่นน้องที่เขาเข้ามาอยู่ต่อ
ก็ต้องคืนอะก็กลับมาอยู่บ้านกลับมาอยู่ทาวน์เฮา
ไปที่บ้าน คุณอะคือ
คุณแค่มาส่งเขา ใช่คุณมาส่งแต่ก็มาอยู่เป็นเพื่อนอยู่ประมาณ สองสามคืนใช่ อืม แฟนอยู่คนเดียว
ตอนแรกสองคืนแรกเนี่ยมีเพื่อนมาอยู่เต็มเลย
พอคืนที่สามแล้วก็คุณก็ว่าเออไม่มีอะไรแล้วล่ะคุณกลับดีกว่า
อะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วกูก็กลับพ่อก็มารับกลับ ก็กลับบ้านไป
ยังไม่ทันถึงคุณยังไม่ทันถึงบ้านเลยอะสมัยก่อนมันจะเป็นเพจ มีเพจเรียกเข้า
บอกว่าเอ้ยเนี่ยมาด่วนเลยนะเนี่ยผูกคอตายแล้ว ฮะ คุณก็เฮ้ย อะไร อะ บอกแฟนคุณผูกคอตาย ใช่ ใช่ คุณงงมากบอกเฮ้ยอะไรอะตอนเราจากกันเราเราเราไม่ใครใคร ผูก แฟนคุณผูกคอ ตายที่ เป็นทอมมา เหรอ

คือไปดูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถ้าจะบอกว่ามาทะเลาะกันกับคุณแล้วแล้วลูกน้องเขาผูกคอตาย

ใช่แต่ตอนแรกประเด็นแรกที่คุณคิดเลยนะคือแบบคิดแบบเด็กๆเลย
เขาบอกว่าข้างบ้านได้ยินว่าเขาทะเลาะกัน
ตอนแรกเขาคิดว่าหรือว่าคุณอะโทรศัพท์บ้านเขามีโทรศัพท์บ้านไงคะ
คุณโทรศัพท์เข้ามาแล้วทะเลาะกันหรือเปล่า
เพราะว่าเสียงดังลั่นใช่ข้างบ้านข้างข้างทาวน์เฮาส์
พอมาถึงโรงพยาบาลก็มาเจอพี่สาวเขา
เขาถามก่อนเลยว่าทะเลาะอะไรกันมีปัญหาอะไรกัน
เหมือนยังไม่เชื่อเหมือนกับว่าเรายังเด็กเหมือนหาข้อแก้ตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย พอเกือบ
เกือบตีสามตีสี่เขาฟื้นเขาตื่น
ใครฟื้น แฟนของคุณเขาฟื้น
เขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่า หลังจากที่คุณกลับไปแล้วพ่อมารับกลับไปแล้วเนี่ย
เขากำลังจะเข้าห้องเขาก็ปิดไฟแล้วเขาก็เปิดไฟที่ห้องน้ำ
เตรียมตัวจะอาบน้ำแล้วเขาได้ยินเสียงประตูอะมันเปิด
เขาก็บอกว่าอ้าวลืมอะไรล่ะเขาคิดว่าคุณอะลืมของ
แล้วก็เงียบทักไปก็เงียบเขาก็เลยเดินออกมา
พอเดินออกมาเนี่ยเขาเห็นเลย เห็นเป็นผู้ชายคนนั้นอะ
แต่อยู่ในสภาพที่ที่วันที่เขาเก็บศพเลย
คือวันที่ลิ้นจุกปากวันที่ตัวใหญ่ขนาดนั้นเลย
ตัวที่ทั้งเลือดทั้งน้ำเหลืองเต็มเลย
คือเขาอืดแล้วใช่ไหมตอนไปเจอ เต็มที่แล้ว
เขาเจอเขามาเขาบอกเขาช็อกเขาทำอะไรไม่ถูก

เราได้ยินอะคือแบบเหมือนคนคนนั้นพูด
ว่าแบบพูดโดยที่ไม่ต้องขยับปากเลยนะ
เขาบอกว่ากลับมาหาพี่แล้วเหรอ
มาอยู่กับพี่แล้วใช่ไหมไปอยู่กับพี่เถอะไปนะไปนะ

ก็คือพูดพยายามพูดว่าไปนะไปนะไปนะไปกับพี่นะ

เขาบอกว่าเขาว่ารอมานานแล้วไปกับเขานะ

คือเขาก็โวยวายลั่นเลยว่าไม่เอาไม่ไปไม่ไปไม่ไปอะไร

ใช่เขาได้ยินตรงนี้เขาได้ยินเสียงทะเลาะกันก่อน
แล้วสักพักเขาได้ยินเสียงเหมือนของหล่น
ของหล่นแล้วเหมือนมีอะไรล้มเหมือนอะไรอย่างนี้

เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากทำ

เขาก็เอาไปผูกผูกกับที่คนคนนั้นผูกเลยแหละ

จุดเดียวกันด้วยใช่จุดเดียวกันเลย
แล้วตรงนั้นมันจะมีโต๊ะเครื่องแป้งที่มันเป็นโต๊ะเครื่องแป้งสแตนเลส

เขาบอกมือเขาก็สั่นเขาบอกเขาไม่ได้อยากทำ
แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องทำ
เขาก็ผูกผูกผูกจนกระทั่งได้คล้องได้อะไรเรียบร้อยแล้ว
เขาบอกว่าจิตสุดท้ายที่เขานึกถึงคือพ่อกับแม่
เขาบอกว่าให้ช่วยเขาด้วยเขาไม่ได้อยากทำแบบนี้เขายังไม่อยากตาย
เขาเอาคอเข้าไปอะเขาบอกว่าเขาปวดร้าวไปทั้งหัว
ปวดเหมือนตาเขาจะหลุดออกมาจากเบ้าแล้วอะ

ข้างบ้านเขาได้ยินเสียงของหล่นเขาก็เคาะ
เขาเคาะเรียกเคาะเรียกก็ไม่มีเสียงตอบรับไม่มีอะไร

กำลังห้อยอยู่เลย
ห้อยแล้วแบบดิ้นอยู่เลยอะ ไม่ไม่เขาก็วิ่งเข้าไปอุ้ม แล้วตายไหม ช่วยมาทัน
ช้อนตัวก่อน ช้อนตัวก่อนแล้วเขาก็ตะโกน แล้วก็มาตัดเชือกออก อืม
แล้วช่วงนั้นก็คือโทรเรียกรถพยาบาลมันมันไม่ทันเขาก็เลยเอามอเตอร์ไซค์อะ
แบกแบกไปจนถึงโรงพยาบาล หลังจากนั้นเป็นยังไงฮะ
พอหลังจากนั้นก็เขาขายบ้าน ขายทาวน์เฮาส์หลังนั้นไปเลย ว้าย อืม
มีคนซื้อต่อไหม มีนะเพราะเขาขายในราคาถูกมากอะ
แล้วเขายังเจอผีคนนั้นอยู่ไหม ตั้งแต่ เขาไม่เจอนะ
พอหลังจากหลังจากที่เขาออกจากโรงพยาบาลแล้วเขาไม่กลับไปบ้านหลังนั้นเขาก็ไม่เจออีกเลย
อาจจะไม่ใช่เหตุการณ์ที่คุณเห็นผีโดยตรง ใช่
เอาแบบที่คุณรู้สึกว่านั่นแหละคือผีนี่แหละคือตัวคุณ
ที่เห็นกันแบบจังเลยเนี่ยเริ่มเห็นเมื่อไหร่
มาเรียนมหาลัย เข้ามหาลัยปีแรก เด็กต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพ
ก็เข้ามาเดินอนุสวรีกับเพื่อนหกคนนั่งรถเมย์กลับ
เก้าอี้สองสองสองสอง สามตัวคุณก็จะนั่งติดหน้าต่าง นั่งติดหน้าต่าง
รถมันก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงเกือบเกือบเกือบเกือบถึง หน้ารามละ
ก็จะมีป้ายรถเมย์ คุณก็นั่งมองคุณไปเรื่อยๆก็จะคุณก็จะเห็นผู้ชายคนหนึ่งเหมือน
เหมือนผู้ชายอะไรจรจัดเหรอเขาก็นั่งมองรถผ่านไปผ่านมา อ่า
แล้วทีนี้ก็มีผู้ชายคนหนึ่ง เหมือนเป็นพนักงานออฟฟิศ
เขาก็ยืนมายืนมาชะโงกมองตรงป้ายรถเมย์น่าจะมองรถสายคันที่เขารอ
แล้วสักพักเขาก็เดินไปนั่ง แต่ไอ้ที่เขาไปนั่งแล้วที่คุณรู้สึกว่าคุณคุณตกใจ
คือเขาไปนั่งทับที่ผู้ชายคนนั้นนั่งอยู่
คือผู้ชายคนผู้ชายจรจัดนั่งอยู่คนนั่งอยู่ แล้ว ใช่เขานั่ง
แล้วผู้ชายคนนี้ที่แต่งชุดออฟฟิศไป นั่งทับไปนั่งทับ
ใช่นั่งทับแล้วเวลาเขาขยับเนี่ยคุณยังเห็นเป็นภาพที่มันซ้อนกันอยู่
ก็คือไปนั่งทับวิญญาณเขาน่ะ ใช่
มีเหตุการณ์ร้ายแรงเนี่ยเกิดขึ้นกับเพื่อนสนิทของคุณ
สิ่งนี้ทำให้คุณแน่ใจเลยว่าโลกหลังความตายเนี่ยมันมีอยู่จริง
ขึ้นไปช่วยเพื่อนเก็บของ อ่าเพราะเพื่อนขึ้นไปก่อนละ
ใช่เพื่อนขึ้นไปก่อนแต่เพื่อนอะลงมาแล้ว ใช่แต่เพื่อนอะไม่ได้ลงลิฟต์ อืม อ่า

คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณคิดถึงเพื่อน คิดถึงมาก
แล้วเหมือนกับว่าเหมือนเตียงที่คุณนั่งอยู่ มันยวบ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ทีนี้ก็มีผู้ชายคนหนึ่ง เหมือนเป็นพนักงานออฟฟิศ
เขาก็ยืนมายืนมาชะโงกมองตรงป้ายรถเมย์
น่าจะมองรถสายคันที่เขารอแล้วสักพักเขาก็เดินไปนั่ง
แต่ไอ้ที่เขาไปนั่งแล้วที่คุณรู้สึกว่าคุณคุณตกใจ

เขาไปนั่งทับที่ผู้ชายคนนั้นนั่งอยู่
คือผู้ชายคนผู้ชายจรจัดนั่งอยู่ แล้วผู้ชายคนนี้ที่แต่งชุด ใช่เขานั่ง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
เขาเอายาดมเอาอันนั้นเอาอันนี้มาให้ดมมาอะไรเนี่ย
คือแบบแสบไปหมดเลยทั้งหน้าเนี่ย
คือตรงนั้นน่ะคือป้ายรถเมย์ตรงนั้นแหละ

ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง

สติกุลมากุลก็เลยเล่า เลย พูดพูดตรงนั้นเลยแหละว่าว่าสิ่งที่คุณเห็นเนี่ยคืออะไร เล่าให้ใคร ฟัง แม่คงแม่ค้าได้
หมด ได้ยินหมดทุกคนได้ยินหมดแล้วแม่ค้าเขาก็ฟัง เขาก็บอกว่าหนูเห็นจริงๆเหรอ ลักษณะยังไงไหนหนูลองพูดซิ
คุณบอกถูกได้หมดเลยว่าเสื้อสีอะไรกางเกงสีอะไร

แล้วเขาก็ไปเอาคนแก่คนหนึ่งมา

เด็กคนนี้มันเห็นลูกแก
ยายคนนี้เขาก็เลยพูดให้ฟังว่าลูกเขาเนี่ย

เป็นคนที่เขาอะไรนะติดสุราเรื้อรัง

แล้วก็พอดื่มเมาแล้วก็จะไม่ค่อยกลับไปนอนบ้าน

น่าจะ อ่าโดนวัยรุ่น ที่เขาเมาอยู่แล้วเนี่ย อืม
ซ้อมจนเสียชีวิต

นั่นคือผีข้างทางที่คุณเห็น

โลกหลังความตายเนี่ย

ส้มก็จะเป็นเพื่อนในกลุ่ม

แล้วทีนี้ส้มด้วยความที่

ก็เลยมีคนมาชอบ

ช่วงที่เขาคบหากันเขาก็ยังอยู่ในเมืองไทย

ห่วงใกล้ใกล้เจ็ดแปดเดือนที่จะถึงเนี่ย
เขาจะต้องกลับไปที่แท่นขุดเจาะแล้ว

ใช่แต่งงานญาติทางทางผู้หญิงก็โอเค

แม่ของสามีเนี่ยเขาไม่ชอบ
ไม่ชอบเพื่อนคุณใช่ไม่ชอบส้ม

แฟนเขาก็ไปทำงานที่แท่นขุดเจาะ

ที่หอพักเหมือนเดิมจนกระทั่งวันหนึ่ง
คุณกลับบ้านแล้วส้มเขาก็กลับคอนโด

มันมืด ก็เลยประสบ

แล้วทีนี้เหมือนส้มยื้อส้มยื้อ

ก็มีคนเข้ามาช่วยพอดี

แต่พลเมืองดีคนนี้ชอบส้ม

เข้ามาชอบปุ๊บมันเหมือนเป็นปัญหาแล้ว
ปัญหาแล้วว่า แม่เขายิ่งยิ่งไม่ชอบส้ม
มันก็เหมือนกับว่าเฮ้ยเหมือนสร้างเรื่องอะ คุณไปนัดเจอกันหรือเปล่าแล้วไปประสบเหตุด้วยกันหรือเปล่าแล้วมาบอกว่าเป็นพลเมืองดี อืม
แต่พอส้มออกจากโรงพยาบาล แฟนส้มโทรมาบอกเลิก

ใช่คนที่ทำงานอยู่แท่นขุดเจาะ
บอกเลิกบอกว่า เดี๋ยวหนูเข้าไปเก็บของในคอนโดพี่นะ รถเงินสดหนูเอาไป เอาแต่คอนโดไว้ให้พี่อย่างเดียวพอ
ส้มก็ถามว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นหนูทำผิดอะไรหนูทำอะไรผิดหรือพี่มีคนใหม่
เขาก็บอกเขาไม่มี เออแล้วเขาก็ถามส้มมีไหมส้มก็บอกว่าส้มไม่มี
พอผ่านไปอีกส้มก็ถามอีกว่าส้มผิดอะไร เขาก็บอกว่าไม่ต้องรู้หรอกว่าผิดอะไรแค่ไปเก็บของก็พอ อืม

แล้วออกจากคอนโดหลังจากนั้นประมาณสองสามวันเพื่อนก็ทำใจแล้วบอกไปเก็บของ
ไปเก็บของที่คอนโดไปด้วยไหมคุณอะ

ไปเก็บของ ไปเก็บของที่คอนโดแล้วกันป้าไปคุณก็ไปกับเพื่อนขับรถให้ ยังไงต่อ
พอถึงหน้าคอนโด เราก็จอด ให้เพื่อนลง เพื่อที่เราจะไปวนรถจอดด้านหลังคอนโด
จอดเสร็จปุ๊บคุณก็เดินมาที่ลิฟต์เพื่อที่จะขึ้นไปช่วยเพื่อนเก็บของ

ใช่เพื่อนขึ้นไปก่อนแต่เพื่อนลงมาแล้ว ใช่แต่เพื่อนอะไม่ได้ลงลิฟต์

จากชั้นเก้า เห็นกางเกงอะ คุณจำได้เลย

ใช่เนี่ยเพื่อนเราแบบตอนนั้นยืนสั่นเลย

เป็นกางเกงขาสั้นแค่เนี้ย สีส้ม กับเป็นเสื้อยืดสีขาว
ใจคุณคุณรู้แล้วล่ะว่าเพื่อนเสียแต่ไปซ้อนเขาไว้ไปอุ้มเขาไว้

ใช่กำไว้แบบที่เขาโดดลงมาเนี่ยแม้กระทั่งที่เขา ที่เขานอนแน่นิ่งตรงนั้น

มือยังกำอยู่อย่างนี้อยู่เลยอะ กำแบบกำแน่นกำจนแบบเวลาคายออกมาเนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ยอย่างนี้เลยพี่หนุ่ม

แต่บอกว่าหลังจากที่งานศพของคุณส้มผ่านไปอาทิตย์หนึ่งแฟนของส้มเนี่ยบินกลับมา

กลับมาเขาก็มาไหว้ตรงตรงกระดูกส้ม

โดยนิสัยแล้วคุณก็สนิทกับเขาพอสมควรในระดับ

ก็ถามทำไมพี่บอกเลิกกับเพื่อนคุณล่ะ

เขาก็บอกว่าก็ส้มมีชู้
ใช่เขาบอกส้มมีคนใหม่

พี่ได้คุยกับผู้ชายคนนั้นแล้วด้วย

คือเหมือนเตรียมกับไอ้พลเมืองดีคนนี้
ประมาณว่าเดี๋ยวเขาเลิกกับลูกชายฉัน

เนี่ย คุณคิด ว่าเขา ใช่ ให้ ให้คุณ พูดแบบนี้แบบนี้ไปซะกับ ลูกชาย

คุณกล้าสาบานต่อหน้า กระดูกเพื่อนนี้เลยว่า อืม
มีแค่คืนเดียวที่ส้มอยู่คนเดียว

ถ้าส้มจะมีชู้ชู้ส้มก็คุณนี่แหละ

คืนนั้นคุณมานั่งดูรูปของเพื่อน
ในอัลบั้มสมัยที่มต้นเรียนอยู่ด้วยกัน

ที่นอนคุณมันจะเป็นที่นอนเตียงสองชั้น

คุณนั่งดูแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณคิดถึงเพื่อน

แล้วเหมือนกับว่าเหมือนเตียงที่คุณนั่งอยู่เนี่ย

มันยวบแบบเหมือนมันยวบลงไปอะ
แล้วเหมือนกับแบบมันมีเหมือนมันมีลมผ่านตัวเราอะ

ได้ยินเสียงเหมือนคนแบบ สะอื้นอะ

ก็หลายครั้งเหมือนกันทุกครั้งที่ที่ที่ที่

ทุกวันนี้นักศึกษาก็ต้องแชร์ห้องกันเนอะ

รูเมทคนใหม่ของคุณเนี่ยสติแตกจนอยู่ไม่ได้เลย

นี่คุณนี่เม็ดใหม่นะมาแทนส้มนะอะไรอย่างนี้

คุณก็อะโอเคคุณก็แนะนำตามตามเด็กเก่าที่อยู่ก่อนเนอะ

คุณทำกิจกรรม
คุณเลิกประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่ง
ก็จำเวลาที่แน่นอนไม่ได้

คุณเฮ้ยขโมยแน่เลย
ใส่แบบเหมือนผ้าเช็ดตัว

แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงใส่เหมือนเป็นบ็อกเซอร์
แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวพันอยู่
เขาเล่าให้ฟังเขาก็ยอมรับอะเนาะว่าแอบพาแฟนผู้ชายขึ้นมา

ใช่เข้ามาที่ห้องแล้วผู้หญิงเขาก็จะอาบน้ำ
แล้วผู้ชายเขาก็ยังยังอยู่ในห้อง
ผู้ชายเขาก็บอกว่าเขาก็เดินดูรอบห้องว่ามันเป็นอะไร
แต่แต่จริงเขาก็พูดนะว่าเมดเขาก็บอกแล้วนะว่าส่วนนี้ของเพื่อนนะ

นางก็เดินดูไงนางก็เดินดูรอบ
แล้วไปเจอไอ้สร้อยข้อมือไอ้ตุ้งติ้งตุ้งติ้งอะที่
คุณซื้อจากใช่ของคุณนี่แหละที่ซื้อมาจากอนุสวรีชัยที่ไปวันนั้นแหละ

แฟนเขาเดินออกมาเขาบอกว่าสวยไหมแบบนี้เดี๋ยวจะซื้อให้
เขาบอกว่าจะไปหยิบของเขามาทำไมอะไรอย่างเงี้ย

อาจจะแค่แบบเหมือนจะลองใส่นิดนึง
เดี๋ยวก็จะไปวางคืนให้อะไรอย่างนี้
แล้วทีนี้เขาก็เริ่มจะบันเลงกิจกรรมกัน
แล้วทีนี้ผู้ชายอะเขาบอกเขาว่าโดนกระชากคอ
มันกระชากคอออกเลยอะเขาบอกเหมือนแบบ

เขาก็หันมาแบบเหมือนหันเฮ้ยอะไรอะไรวะอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
เสียงมาก่อนอย่ายุ่งกับของของกู

เสียงผู้หญิงอย่ายุ่งกับของของกู

แล้วเห็นคู่เลยนะเห็นเห็นทั้งแฟนเขาทั้งผู้ชายเลย

แล้วยืนชี้หน้าแบบอย่ายุ่งกับของของกูอย่างนี้เลย
แล้วทีนี้พอพูดแบบเหมือนในหนังเลย

พอพูดปุ๊บเนี่ยหน้าเขาเนี่ยประจันแบบ อย่างนี้เลยอะ แล้วผู้ชาย

แต่ผู้ชายคือหลุดเลยคือสติหลุดโวยวายลั่นเลย

เขาทุบทุบประตูแต่ประตูเปิดไม่ออก
แล้วเขากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแล้วทั้งกรี๊ดทั้งโวยวายลั่นเลยอะ
จนคนที่อยู่ข้างอะเขามาทุบประตูเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้

แล้วพอเขาบอกเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเขาก็ดันประตูเข้าไป

เขาบอกไหมว่าผู้หญิงคนนั้นหน้าตาเป็นยังไงอะไรยังไง

ก็คือรูปมันจะมีรูปกุดรูปส้มตั้งอยู่

เพียงแต่ว่าส้มไม่ได้แบบเละหรือว่าอะไร
นี่เขาเล่าให้คุณฟังคนเดียวหรืออาจงอาจารย์ได้ยินหมด

คือเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่คุณกำลังเล่าให้ผมกับคุณพระดำฟังเนี่ย อาจารย์ก็ได้ยินมาเหมือนกัน ใช่

คนในรูปที่ห้องที่วางคู่กับกุลนี่แหละ
คืนนั้นไม่ได้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเหตุการณ์เดียว

ใช่พอหลังจากนั้นกูก็กลับมานอนอาบน้ำ

ของคนนั้นก็คือเขาก็ไป

ก็เข้ามาคือก็เก็บของที่เขามันก็จัดกระจายอยู่แหละ

ส่วนสร้อยของส้มคุณก็เอามาวางไว้ที่เดิม
แล้วคุณก็แบบมานั่งนึกว่าเธอมีจริงเหรอแล้วทำไมฉันไม่เคยเห็น
เพราะว่าคุณก็บอกว่าเนี่ยมั่นใจนะว่าเป็นคนที่เห็น
แต่ทำไมเป็นคนเดียวที่ไม่ได้เห็นเพื่อน
คุณมีความรู้สึกคุณนอนอาบน้ำเสร็จแล้วคุณก็นอน
นอนก็คิดเรื่องส้มแหละแต่เหมือนกับกึ่งหลับกึ่งตื่น
เหมือนส้มอะเข้ามาแล้วก็มานั่งนั่งแล้วส้มก็ร้องไห้
ร้องไห้เสร็จแล้วคุณก็ร้องไห้อะคุณก็แบบทำไมต้องไปทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมเธอไม่มาให้ฉันเห็นแกไม่มาให้ฉันเห็นบ้างล่ะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแบบเหมือนตัดเพาะเพื่อน เออแล้วก็บอกว่าไม่มาแล้วนะจะไม่มาแล้ว
เนี่ยจะมาลา จะไปแล้ว อืมไปละไม่มาละแต่กูมาเนี่ยสภาพกูเนี่ยสวยเลยนะ
เพราะกูรู้ว่ามึงกลัว พูดแบบนี้เลยกูรู้ว่ามึงกลัวแต่ขอกอดหน่อย
นี่คือในฝันนะ ใช่เหมือนเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นเหมือนฝันอะแต่คุณว่าคุณเข้าใจว่าคุณฝัน
แล้วคุณก็กอดกอดกับเพื่อนกอดแล้วเหมือนร้องไห้อะ แล้วตื่นมาเนี่ยน้ำตาคุณยังไหลอยู่เลยนะ
ไหลแบบนอนแล้วน้ำตาไหลเป็นทางออกมาเลยอะ เราก็เออสงสัยเขามาลาจริงหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
ก็พอตอนเช้าก็ไปเรียนตามปกติไปเล่าให้เพื่อนฟัง ก็นั่งคุยกันอยู่บอกเฮ้ยเรื่องมันมาลาจริงวะ
พอช่วงสายแฟนส้มอะอดีตแฟนส้มอะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับเมืองไทย
เพราะว่าเขาจะมาเรื่องดำเนินการเรื่องศพแม่เขา คุณก็ถามว่าอ้าวเป็นอะไรตายล่ะ
เขาบอกว่าแม่เขาพัดตกจากคอนโด

แต่แม่เขาเนี่ยค้างอยู่ที่ชั้นสอง

เขาเข้าไปทำความสะอาดเขาบอกว่าจะปล่อยเช่า

คนเห็นว่า หล่นลงมาจากชั้นเก้า

จุดเดียวกันกับที่เพื่อนคุณตกลงมา

แต่แม่สามีค้างอยู่ที่ชั้นสอง

คุณคิดว่าอันนี้คือเหตุบังเอิญ

แต่คุณมั่นใจว่าน่าจะ
นั่นคือเรื่องราวของคุณส้มนะครับ
เพื่อนของคุณกุลในอดีตนะครับ

ครับแต่ว่ายังมีเรื่องราวผีที่ทำงานของคุณเองเนี่ยนะฮะ

หนักถึงขั้นที่คุณต้องขอลาออกเลยบอกไม่ไหว

ทำไมมีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย

โอ้หน้าเขาประมาณขนาดนี้เลยคุณมดดำ

ไม่เข้าใครออกใคร มูไน

หนักถึงขั้นที่คุณต้องขอลาออกเลย
อันนี้สาหัสที่สุดในชีวิตคุณ

ใช่อันนี้สาหัส ในชีวิตเลย เล่ามา
ก็ เรียนจบปุ๊บเนี่ย
คุณก็ทำงานโรงแรม ก็จะเปลี่ยนโรงแรมหลายที่เน

ไฟก็ไม่ขึ้นกลัวก็กลัว
ก็ยืนรอสักพักนึง

เจ๊อย่าหันนะ ได้ยินกันหมดเลย

เขาบอกทำไมมีอะไรเกิดอะไรขึ้นคือแบบ

กี่โมงตอนนั้น จะตีหนึ่งแล้วอะ จะ ตีหนึ่ง

อะไรอย่างเงี้ยเราก็หันควับเลย

อืดเต็มที่เลยอะ แล้วลิ้นก็จุกแล้วคือแบบ

สองตาสองตาของเราและสองตาของน้องอะ

จากลานจอดรถลงมา

แล้วทีนี้ถามว่าอยากวิ่งไหม

แต่ไอ้ตรงลิฟต์ตรงนั้นมันอยู่แถวลานจอดรถไหม

คือ ให้ให้ทัศนวิสัยในการมองมันแคบลงไง
อดกันอยู่แล้วก็นั่งก้มหน้าอยู่อย่างเงี้ย
คือแบบให้เห็นกันอยู่แค่ตรงเนี้ย เห็นทั้งคู่เลยแต่มารู้สึกตัวอีกทีนึงเนี่ย หัวหน้างานอะ พวกมึงเป็นไรกันพวกมึงเป็นไรกัน อย่างนี้เลยเขา เห็นทั้งคู่เลย อืม
หายไปเกือบครึ่งชั่วโมง คุณกับ น้องอะใช่คุณกับน้องอะที่นั่งกอดกันอยู่ตรงนั้นอะทำไมคุณไม่รู้สึกว่ามันมันมันครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ ช็อกบอกได้เลยว่าช็อกช็อกมากฉี่ไม่ลาดก็บุญแล้ว ไม่เหลือ แสดง ว่าที่ ช็อกไปอะเหรอ ลาออกไหม แล้วคนนั้น

เข้าปุ๊บประตูลิฟต์ ยังไม่ทันจะปิดดีเลยอะ เขาอะได้กลิ่น เหม็นเน่ามาก
แล้วก็ได้ยินเสียงคนพูดว่าผมหิว
แล้วเขามีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือนยืนอยู่ข้างหลังเขาอะ
เพราะกลิ่นมันเริ่มจะแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเขากดกดกดกดกดรัวเลยนะ
ดแล้วเขาก็วิ่งออกมาเลยพอประตูลิฟต์ชั้นสองเปิดเขาวิ่งออกมาเลยอะ
แล้วเขาขึ้นมาชั้นสามที่ที่กองบัญชีเพื่อที่จะมานั่งรอให้สามีเขาขึ้นมารับ
แต่เหตุการณ์เนี้ยคุณเพิ่งมารู้ตอนเช้าของวันอีกวันหนึ่งที่ อ่า
ที่คุณไปทำงาน อืมเมื่อคนมันจะต้องเห็นผีอะ
มันก็จะเห็นผีแม้กระทั่งผีพ่อเพื่อน เพื่อนโทรมา
คุณพ่อกูเสีย ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณเคลียร์งานแล้วคุณไป
ก็คือไม่ได้ถามว่าอะไรยังไงรู้แต่ว่าอยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ไหน
อยู่บ้านคุณก็ไปที่บ้านเขาจะต้องอธิบายว่าพ่อเพื่อนมีพ่อเพื่อนเนี่ย
เขามีพ่อสองคน พ่อเขาคนแรกเนี่ย เพื่อนมีพ่อสองคน
ก็คือพ่อที่เป็นพ่อแท้ของเขาแต่เลิกกันตั้งแต่เขายังเล็ก
แล้วแม่เขาก็มีสามีใหม่แล้วก็เลี้ยงเขามาจนโต ก็จะมีเป็นพ่อเลี้ยงอีกคนหนึ่ง
ใช่เป็นพ่อเลี้ยงอีกคนนึง อ่าพอไปถึงปุ๊บคุณไปถึง
พ่อไหนออกมา พ่อเลี้ยงออกมา พ่อเลี้ยงเขา ใช่พ่อเลี้ยงเขาออกมาก่อน
สามีใหม่แม่ อ่าก็บอกว่าเขาอยู่ที่วัดกันลูกอืมอ่า
คุณก็บอกอ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะคุณก็ไปวัด
ก็เลยคิดว่าอะพ่อเลี้ยงออกมาแสดงว่าพ่อที่ตาย คือพ่อแท้
แท้แท้แน่นอนพอ มาถึงวัด รูปที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเนี่ย
มันฟ้องเราอะเฮ้ยมันไม่ใช่เนี่ยรูปคนนี้
ก็คือคนที่บอกเราว่าเขาอยู่วัดกับลูก สรุปพ่อเลี้ยงเขาตาย
พ่อเลี้ยงตายแต่พ่อเลี้ยงบอกว่านู่นอยู่ที่วัดกัน
อยู่ที่วัดกับลูก ก็คือพูดเหมือน เหมือนเสียงปกติอะ
เหมือนเหมือนไม่ใช่ผีไม่ใช่อะไรเลยอะ คุณมั่นใจหรือเปล่า?
คุณรู้จักทั้งสองคนเลยทั้งสองพ่อเขาเลยกินนอนบ้านเขาก็บ่อย
เหรอใช่คุณก็เลยเฮ้ย มันขนาดนี้เราต้องเอามายืนยันอีกที
คือพ่อ เดินมา คือพ่อจริงเดินมา
คุณยังลังเลเลยว่า ใช่ ตรงไหนคนไหนผีกันแน่วะ
คนไหนตายกันแน่ไปเล่าให้เพื่อนฟังอะเพื่อนยังบอกเลยบอกว่า
เฮ้ยเจอจริงเหรอมันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ
ยังมีอีกนะที่เขาเจอเนี่ย เขาเจอผีที่โรงพยาบาลเนี่ย
คุณทำบัญชีก็จะมีเวรตอนกลางคืนด้วย
ก็คือจะมีคนไข้เดินจ่ายงงจ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ย
คุณก็เก็บเงินเก็บเงินปกติแล้วทีนี้มีเคสหนึ่งที่เขา refer มา
เขารีเฟอร์มาแต่ทีนี้คือด้วยความตกใจแม่เขาอาจจะฉุกเฉินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้หยิบอะไรมาเลยเขาก็บอกว่าเนี่ยหมอให้ขึ้นมาจ่ายตังค์ก่อน
เพื่อที่จะเอายาแต่ทีเนี้ยต้องเอาใบเสร็จไปเบิกยา อืม
แล้วทีเนี้ยเขาไม่มีเงินมาทำไงล่ะ แล้วคุณทำการเงิน
แต่ถ้าคุณปล่อยออกไปนั่นคือความผิด ใช่ เราต้องจ่ายเงินเอง
แม่เขานอนรอยาอยู่แม่เขาก็ปวด คุณก็เลยบอกเขาบอกว่า
เดี๋ยวยังไงไม่เกินหกโมงเช้าเดี๋ยวญาติเขามาแน่นอนเอา ตังค์มาเคลียร์ให้อืม
แต่ตอนเนี้ยขอก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยถึงขนาดแบบยกมือไหว้อะอืม
เราก็แบบเอาวะ ก็งั้นก็อะติ๊กยาไปก่อนแล้วกันติ๊ก
แค่เขาเอายาไปฉีดก่อนส่วนค่าอะไรต่างที่เป็นหมื่น
คือเก็บไว้ก่อนแล้วกันเอาแค่ค่ายาไปก่อน ถามว่าญาติมีไหมคะ
ประมาณแปดร้อยกว่าบาทเขาบอกโอเคมีครับมีครับ คุณก็ติ๊กให้เขา
ออกใบเสร็จให้เขาเอายาไปไปฉีดช่วงประมาณตีสี่ คนแก่ ป้า
เขาเดินขึ้นมาเขาก็บอก หมอ คนไข้ที่โรงพยาบาล
จะเรียกเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในโรงพยาบาลทุกคนว่าหมอ หมอ
หมอยายขอบคุณนะลูกที่อุตส่าห์ให้ลูกให้ให้ยา
ไปฉีดให้ยายก่อนอืมเขาเดินมายกมือไหว้เราก็อุ้ย
ยกมือไหว้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยบอกโอ๊ยไม่เป็นไรค่ะ
คุณยายไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะคะอะไรอย่างนี้หายเร็วนะคะ
เนี่ยลูกอะบอกลูกบอกว่าเนี่ยแม่แม่รีบหายนะ
แม่หายแล้วเนี่ยแม่ต้องขึ้นไปขอบคุณหมอการเงินกับหมอเพศัตริย์นะ
หมอห้องจ่ายยาด้วยนะเขาอุตส่าห์ให้ยามาก่อนเนี่ย
ลูกบอกก็เลยมาขอบคุณก่อนเราก็บอกเออไม่เป็นไรค่ะ
ยายหายเร็วนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็คือปกติแกก็เดินไป
เดินไปเพราะว่ามันจะเป็นห้องสี่เหลี่ยมเขาก็เดินไปแล้วก็เลี้ยวเข้าห้อง
ห้อง ห้องเพศัตว์ห้องจ่ายยาเขาเดินเข้าไปเหมือนแบบ
แต่ตอนเดินเข้าไปคุณมองไม่เห็นหรอกคุณไม่รู้เพราะว่ามันรับรับ
มุมไปแล้ว แล้วมารู้อีกทีนึงก็ตอนที่ อ่าเภสัชอะ คุณคุณ
คุณเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูให้พี่ก่อนเปิดประตูให้พี่ก่อน
ทำไมเขาบอกเขาโดนผีหลอก คุณก็เฮ้ยพี่อะไรแต่ก็เปิดประตู
เขานะเขาบอกเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เนี้ย ยายเขาขึ้นมาเขาบอก
ใช่ใช่ยายมาขอบคุณ ก็ขอบคุณที่คุณ เออก็บอก ก็เจอแล้ว
ก็คุณก็เจอไงก็เขาก็มาขอบคุณไงบอกมึงเจอก่อนนะแล้วทำไม
มึงไม่โทรบอกกูเขาพูดอย่างนี้เขาบอก ก็แล้วทำไมล่ะก็
ก็แค่เขามาขอบคุณน่ะมันจะต้องอะไรมากมายเขาบอกว่าเหมือนกันเลยแพทเทิร์น
เดียวกันเลย หมอหมอหมอยายขอบคุณนะลูกที่ให้เอายาไปก่อน
เนี่ยลูกบอกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะให้ขึ้นมาขอบคุณเหมือนกันเลย
เช่นเดียวกันเลย อืม เพศสัตว์ก็เหมือนคุณไงไม่เป็นไรค่ะ
คุณยายหายเร็วนะคะแต่เขาเงยหน้าขึ้นคุณยายเดินออกไป
แต่ห้องเขามันเป็นห้องกระจกแต่ยายไม่ได้เปิดกระจกยายเดินทะลุกระจกไปเลย
ถึงรู้ว่าเป็นวิญญาณ นั่นแหละแกบอกแกตกเก้าอี้เลย
ตกเก้าอี้แล้ววิ่งออกมาหาคุณที่ห้องเก็บเงินอะ
สรุปคุณยายเสียชีวิตแล้ว เสียชีวิตที่ ใช่ ที่โรงพยาบาล
แล้วยาที่เอาขึ้นไปฉีดอะ ทันไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะไม่น่าจะคือฉีดได้แล้วล่ะ
แต่น่าจะแบบคือด้วยเขาแก่แล้วแล้วก็เยอะด้วยไงอาการที่เป็นเยอะ
ลูกชายเขามาเคลียร์จะเคลียร์เรื่องเอาศพเอาอะไรออก
เขาก็มาชำระทั้งหมดที่ค้างคุณไว้คุณก็มองหน้าเขาแล้วคุณก็ถาม
ถามนี่แหละถามคือถามกันตรงตรงเลยอะถามว่าตอนที่เอายาลงไปเนี่ย
คือคุยอะไรกับคุณแม่เขาก็บอกว่าเขาก็มองหน้าคุณนะว่าคือ
แล้วคุณจะไปยุ่งอะไรกับเขาอะไรประมาณเนี้ยคุณก็บอกว่าเมื่อกี้เนี้ย
คุณได้พูดแบบนี้กับแม่คุณหรือเปล่า เขาหันไปมองหน้าญาติญาติเขาแล้วเขาก็บอกว่า
ผมพูดผมพูดจริงผมพูดนะ พี่เจอจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าคุณไม่ได้เจอคนเดียวห้องเพศสัตว์ก็เจอ
คุณอะยังคิดว่าคุณยังอยู่คนเดียวได้แต่พี่เพศัตริย์อะเขาต้องเอาคนมาอยู่ด้วยอะ

ใช่แล้วรู้สึกว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเมื่อประมาณสี่ห้าเดือนที่แล้วนี่เอง
ฮะไม่ใช่เมื่อหลายหลายปีเมื่อสี่ห้าเดือนแสดงว่าทุกวันนี้คุณก็ยังทำงานอยู่

ผมผมผมถามคุณ ทุกวันคุณก็ยังเห็นผีเห็นอะไรอยู่
ไม่เห็นทุกวันนะ เพียงแต่ว่าช่วงบางครั้งที่เห็นมากกว่า
เหมือนช่วงไหนที่คุณอาจจะรู้สึกไปเองว่าช่วงไหนที่คุณแบบเริ่มป่วย
เริ่มป่วยหรือเริ่มเหมือนสุขภาพเริ่มแย่อะไรอย่างนี้

กับคนต่างกันที่ผีไม่มีแววตา
บางทีนะผีจะไม่ค่อยสบตา
คุณสังเกตนะเพราะว่าเวลาคุณเจอเนี่ย

คือเหมือนเขาจะไปไหนเขาก็จะเดินตรงไปตรงนั้นอย่างเดียวเลย
เขาจะไม่มีแบบคนยังแบบเราทำอะไรแก๊กอย่างนี้

คุณทำอะไรข้างพี่มดดำก็ต้องหันมาดู
อะไรวะอะไรเสียงอะไรอย่างนี้
นี่ไม่เลยบางทีแบบเสียงมันดังมากเลยนะ

คือคุณเชื่อหมดทั้งใจเอาง่าย
คุณถึงต้องไปตรวจ จิตกับจิตจิตแพทย์เนี่ยนะฮะ
ก็คือว่ายืนยันไงว่าเฮ้ยคุณไม่ได้บ้านะ
แต่คุณจะเชื่อสิ่งที่คุณเล่าหรือเปล่า

แต่บอกว่าเรื่องที่เล่ามาเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น